แต่รายนี้ก็ต้องบอกว่าในโลกออนไลน์ก็วิภาควิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
เพราะว่าการเข้าคลินิกเสริมสวย
Up skill up ความสวยเนี่ยนะคะ
มันอาจจะสวนทางกับสมณเพศค่ะ

หลวงพี่เข้าคลินิกไปเสริมสวยไปฉีดกลูต้าฉีดโบท็อก
แล้วก็มีภาพของท่านเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นหญิงสาวด้วยนะคะ

เรื่องนี้ค่ะก็เป็นประเด็นที่เราตามกันอยู่ว่าเอาเกิดอะไรขึ้น
นี่ค่ะภาพนี้ค่ะที่อยู่ในโลกออนไลน์
คนเดียวกันนะศัลยกรรมเหมือนกันแต่คนละอารมณ์

นี่ค่ะก็หาคำตอบอยู่ค่ะว่าแล้วเรื่องนี้จะจบลงยังไง
นะครับมีภาพของพระรูปหนึ่ง
พร้อมกับใบเสร็จของคลินิกเสริมสวย
อยู่ที่จังหวัดพยาวโอ้โหนี่อันนี้คือห่มสบงใช่ไหมคะ

ไปใช้บริการก็มีการสวมเดรสสีแดงวิกผมยาวแต่งหน้า
นอนฉีดผิวอยู่บนเตียงของคลินิก
ตอนที่ภาพที่อยู่บนเตียงคลินิกก็ห่มผ้าเหลืองด้วยนะคะ
ตามข้อมูลเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นพระลูกวัดของวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาวค่ะ
ตำแหน่งก็คือเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสด้วย
และควบตำแหน่งเลขารองเจ้าคณะอำเภอค่ะ
ล่าสุดนะคะพระเจมส์หรือพระประหลัดชนันลิพัฒน์อริยเมธี
พระที่อยู่ในรูปเนี่ยค่ะก็ทนกระแสกดดันไม่ไหว
สุดท้ายขอลาศิกขาแล้วนะคะในวัดหลวงราชสันฐานเมื่อคืนวานนี้นะคะ
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสวัดเนี่ยเป็นผู้ทำการลาศิกขาให้
หลังจากที่อดีตพระเจมส์ลาศิกขาก็ออกไปใช้ชีวิตแบบคารวาสได้
อย่างเต็มรูปแบบค่ะ นะคะผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยาบอกว่า ครับ
ทางสำนักพุทธศาสนาก็ทำตามนโยบายที่ให้สอดส่องดูแลพระสงฆ์ที่ประพฤติไม่เหมาะสม
เพื่อไม่ให้เสื่อมเสียนะคะพระเจมส์เนี่ยบอกว่าไปดูแลเรื่องสิวและผิวหนัง
แต่ในทางพระแล้วเนี่ยดูแล้วอาจจะไม่เหมาะสมเจ้าตัวก็ยินดีลาสิกขาแล้วก็ลาสิกขาไปแล้วนะคะ
แต่เรื่องที่อันภาพนี้ค่ะที่มีการแต่งหญิงเนี่ยก็บอกว่าเป็นการตัดต่อค่ะ
ในเบื้องต้นก็ให้ทางวัดเนี่ยไปดูแลกันก่อน
แต่มีมติเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้

ว่าเห็นว่ามีไปเป็นสิวเป็นอะไรครับ
เท่านั้นเองก็ไปไปไปทำให้มันดีขึ้นของท่านนะ

แต่ครั้งนี้ท่านเจ้าตัวก็ยินดีที่จะเป็นข่าวนี้ได้ลาสิกขาแล้วเมื่อคืนครับ ในกรณีที่มีรูปของท่านที่
แต่งเป็นผู้หญิงนะอันนี้จริงหรือเปล่า อันนั้นไม่ไม่เป็นความจริงครับอาจจะเป็นการตัดตัดต่ออะไรได้ได้ตอบสอบถามแล้วนะครับ